สพเมืองนนทบุรีตอนนี้ก็ถือว่าอาจจะรับศึกหนักหน่อย

เพราะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็เป็นเจ้าของคดีด้วยนะครับ

แล้วก็จี้ถามเลยคุณทำคดียังไงอะไรยังไง
คุณไม่หาพยานคุณไม่อย่างนี้โอ้โหภูมิกับเนี่ย
รับสายจนแบบว่าโอ้โหสายไหม้เลย

แต่ก็มีสวนกลับไปฮะคุณผู้ชมเรามีคลิปเสียงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันฮะ
ฉันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ฉันไม่สามารถเป็นพยานได้

สืบอะไร แล้วไปหาพยานบุคคลหรือเปล่า

แสดงว่าคุณไม่ได้ไปหาอะไรมาเลย

อ๋อ มันไกลไป คุณอย่ามาเก่ามากนัก
ส่วนผู้หญิงคนนี้ก็คงทั้งติดตามข่าว
อยากให้คุณแตงโมได้รับความยุติธรรมได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยโทรตรงเลยโทรหาพันธ์ตำรวจโทวรทัศน์วัฒนชัยนันท์นะฮะ
รองภูมิกับการสืบสวนสอบสวนสพเมืองนนทบุรี
เมื่อกี้ได้ยินเสียงส่วนหนึ่งแล้วในการต่อสายพูดคุยกัน
บอกว่าผู้หญิงคนที่โทรเข้ามาอ้างว่าเป็นเพื่อนสนิทกับคุณแตงโม
แต่ว่าบอกชื่อแค่เพียงพัทรวดีแค่นั้นเองนะฮะ
โทรมาต่อว่าผู้กำกับรองภูมิกับเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของตำรวจชุดสืบสวนทั้งชุดเลย
แล้วก็มีการอ้างว่ามีพยานหลักฐานรู้ถึงสาเหตุการตายของคุณแตงโม
บอกว่ารองภูมิกับอยากได้ไหมเดี๋ยวฉันเอาไปให้นะฮะ
ทีนี้รองภูมิกับก็ถามกลับไปว่าเอาแล้วหลักฐานอะไรล่ะได้มาจากไหน
ผู้หญิงในสายก็อ้างว่าได้มาจากนักข่าวแล้วก็สื่อโซเชียล
แล้วก็ส่งให้กับร้อยเวรเจ้าของคดีไปแล้วนะครับ
ทีนี้ทางรองภูมิกับก็ถามกลับไปว่าหลักฐานนั้นเชื่อถือได้หรือพิสูจน์ได้หรือไม่
พิสูจน์ได้อย่างไรว่าเป็นหลักฐานจริงหรือหลักฐานปลอม

นี่แหละฮะเป็นคำถามแทงใจเลย
คนในสายซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยโอ้โหโกรธจัดเลย

และจนกระทั่งขึ้นมึงขึ้นกูเลยนะคุณนะ

เรื่องนี้รองภูมิกับการสพเมืองนนท์เนี่ย
ก็พยายามชี้แจงการทำงานของตำรวจ
คดีนี้เป็นคดีพิเศษอยู่ในความสนใจของประชาชน
อยู่ในความสนใจของผู้บังคับบัญชา
ซึ่งก็สั่งการให้ทำงานกันเต็มที่
แต่ทีนี้ฝ่ายหญิงสาวในสายก็ต่อว่ากลับมาอีก
บอกว่าโอ้โหคุณเป็นถึงพันธ์ตำรวจโท

ก็ค่อนข้างจะโอ้โหอารมณ์ขึ้นเหมือนกันนะครับ
บอกว่าหลังจากพยายามพูดคุยด้วยเหตุด้วยผลแล้ว

ถ้ามั่นใจในพยานหลักฐานที่มีนะว่าเชื่อถือได้เนี่ยเอาเอาเข้ามาสิ
เข้ามาเป็นส่วนร่วมในคดีนี้ในฐานะพยาน
แต่ต้องนำหลักฐานเดินทางมาให้การในชั้นศาลด้วยนะ
ทีนี้ผู้หญิงคนในสายก็ยิ่งไม่พอใจเลย
โต้กลับมาเลยบอกว่าคุณเป็นคนหรือเปล่า
ฉันไม่กลัวคุณหรอกนะแล้วก็พร้อมที่จะให้หลักฐานนะครับ
แล้วก็พร้อมที่จะเข้ามาที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งด้วย
แต่ทีนี้ทางรองภูมิกับการก็คือในใจเขาก็คิดนะ
รองบอกว่าถ้ามีหลักฐานดีเด็ดก็เอามาเถอะ
แต่ทีนี้ถ้ามันไม่เป็นไปตามขั้นเป็นไปตามตอนเนี่ยมันก็จะไม่ได้ นะครับ
ผู้หญิงคนนี้โทรมาสองครั้งครั้งแรกเนี่ยก็ตั้งแต่ครั้งแรกนะ
โทรมาใช้น้ำเสียงถ้อยคำไม่สุภาพและทางรองภูมิกับก็วางสายไป
แต่ทีนี้ก็โทรมาเรื่อยอีกนะครับทางรองภูมิกับก็เลยต้องรับสาย
และเสียงที่ถูกบันทึกไว้เนี่ยรองภูมิกับเป็นคนบันทึกไว้เอง โอ้โห

แต่ผมเชื่อว่าทุกคนที่ติดตามข่าวอาจจะอินนะ
อินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและอยากรู้ความจริงเร็วนะฮะ
อันนี้เราก็อยากให้เจ้าหน้าที่เปิดเผยออกมาสักทีนะ

คือฝั่งหนึ่งที่เป็นคนอย่างพวกเราเนี่ยคนธรรมดาและอยากจะให้คดีนี้มันมีความกระจ่างชัด
แต่เวลาตำรวจแถลงทีไรเนี่ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยไม่ได้ตอบข้อสงสัยเท่าไหร่เลย
นักข่าวยังอยากรู้เลยผลชนะสูตรโดยละเอียดเป็นยังไง
นั่นน่ะสิฮะ ถามกลับไปที่คุณผู้ชมถามจริงอึดอัดกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นอยู่ไหมคะ
แล้วความไว้เนื้อเชื่อใจความศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะตำรวจเนี่ย
ท่านยังมีอยู่ไหมมีกี่เปอร์เซ็นต์ ครับ